พาไปเยี่ยมอาการของพี่สมรักคำสิงกันหน่อยนะคะ
อัดคลิปเลยแกบอกไม่ได้โม้นะ
กลับบ้านได้แล้วนะจ๊ะอัดคลิปเชิญค่ะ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

เพื่อเข้าสู่กระบวนการการรักษา
ปรากฏว่าผลออกมาไม่ติดแบบนี้นะคุณผู้ชม
ทีนี้สาเหตุสาเหตุหลายคนก็งงว่าอ้าว
ทำไมติดบ้างไม่ติดบ้างแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดอีกแล้ว
สาเหตุที่ผลตรวจครั้งแรกออกมาระบุว่าติดเชื้อนั้นนะคะ
บาสสมรักบอกว่าเป็นความผิดพลาดจากกระบวนการในห้องแล็บ
คุณหมอบอกเองบอกว่าไอ้เคสแบบนี้เจอหนึ่งในล้าน
ก็คือล้านคนเจอหนึ่งคนเท่านั้นนะที่มีโอกาสผิดพลาดแบบนี้
แต่พี่สมรักพี่บาทบอกว่าเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งไปต่อว่าคุณหมอ
ไม่อยากให้โทษใครตอนนี้เพราะเข้าใจว่าคุณหมอแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์
ทุกวันนี้เหนื่อยแล้วก็หนักจริงนะคะ
เคส พี่บา สจบไปแต่ เคส ที่มัน ต่อเนื่องกับ พี่บาสบอกแล้วไม่ได้โม้ โควิดกินพ่อไม่ได้หรอก
คุณนุ้ยสุจิราโอ้ก่อนหน้านี้บ่อน้ำตาแตกเลยนี่เห็นไหม
เศร้ามากเลยนะคะเพราะเธอเป็นคนที่ไปใกล้ชิดกับพี่บาทสมรัก
พอพี่บาทรู้ว่าผลตรวจโควิดครั้งแรกออกมาเป็นบวก
ก็คือติดโควิดเนี่ยแกก็ต้องมีการกักตัวสิบสี่วันใช่ไหมค
ก็ต้องมีการแยกออกมาจากลูกเห็นไหม
สิ่งที่ทำได้คือเล่นกันผ่านกระจกใส
สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมพอผลตรวจของพี่บาทรอบสองและรอบ

แต่อีกครั้งหนึ่งแกร้องไห้บ่อยมากเลยนะคุณนุ้ยเนี่ย

แต่คราวนี้เป็นการร้องไห้ด้วยความดีใจ
เพราะไม่ต้องกักตัวสิบสี่วันแล้ว

กอดแบบตัวเป็นไม่ต้องกอดผ่านกระจกใสแล้วนะจ๊ะ

มากนะฮะอืมอะ

ใจด้วยฮะไม่ติดนะฮะ ดีแล้ว ไม่ติดค่ะ